หลังจากวันก่อนนะครับทางตำรวจมีการฉีดน้ำใส่ผู้ชุมนุมนะครับ

เมื่อวานนี้การชุมนุมที่บริเวณแยกราชประสงค์
กลุ่มผู้ชุมนุมเอาคืนครับ
เอาคืนเขาบอกว่าที่ฉีดน้ำใส่ผู้ชุมนุมที่หน้ารัฐสภา
เมื่อวานนี้เขาทั้งสาดสีพ่นส เปรย์ขว้างขวดน้ำไปในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ค่ะ
แต่ตำรวจบอกแล้วนะครับเดี๋ยวเอาผิด อ่า ครับ
เอาผิดนะฮะเอาไปดูครับบรรยากาศการชุมนุมตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ
กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยเริ่มทยอยมารวมตัวกันที่แยกราชประสงค์นะครับ
ตั้งแต่บ่ายสองทั้งทั้งที่เวลานัดหมายคือสี่โมงเย็นนะครับ
แต่พอสี่โมงเย็นปั๊บก็ลงมาบนถนนปิดพื้นที่แยกราชประสงค์ครับ
ต่อมาพันธุ์ตำรวจเอกนิติวัฒน์แสนสิ่งนะครับ
ท่านผู้กำกับการสอนอลุมพินีประกาศให้ผู้ชุมนุมยกเลิกการชุมนุมนะครับ
เนื่องจากไม่ได้แจ้งขออนุญาตเอาไว้ทำให้มวลชนไม่พอใจแล้วก็โหไล่ตามระเบียบ
การชุมนุมครั้งนี้นะครับยังมีบรรดาแก่นำอย่าง
นางสาวปนัสยาสิทธิจิระวัฒนากุลหรือว่ารุ้ง
นายจตุพัฒน์บุญพัฒระรักษาหรือไผ่ดาวดิน
นายพานุพงศ์จาดนอกหรือว่าไม้
และนายอัตภพลบัวพัฒน์หรือว่าครูใหญ่แก่นำกลุ่มขอนแก่นพอกันทีมาร่วมกิจกรรมด้วย
รวมถึงมีการนำเป็ดเหลืองครับเป็ดเหลืองสิบเจ็ดตัวตอนนี้กลายเป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ไปแล้ว
กลายเป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ของการชุมนุมของกลุ่มราษฎรไปแล้วนะครับ
เอาเข้ามาในพื้นที่การชุมนุมด้วย
ขณะที่ภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือว่าสตชเนี่ยนะครับก็อยู่ใกล้แยกราชประสงค์แหละครับ
ไปไม่ไกลนะครับเขานำกำลังตำรวจปราบจราจนมาประจำการอยู่ที่นั่น
แล้วก็มีรถฉีดน้ำแรงดันสูงเอามาเตรียมเอาไว้ด้วย
มีรถดำมาจอดขวางที่ประตูด้านในนะฮะ ทั้งทางเข้าแล้วก็ทางออกนะครับ ค่ะ
ป้องกันก่อนที่กลุ่มราษฎรเนี่ยที่เขาจะเคลื่อนขบวนมาที่หน้าสตชนะครับ
ซึ่งที่หน้าสตชนะครับมีเหตุการณ์วุ่นวายเกิดขึ้นเป็นระยะระยะจนถึงช่วงค่ำ
เพราะว่ามวลชนที่อยู่จุดนี้เนี่ยเขาเอาสติ๊กเกอร์ครับสัญลักษณ์หมุดราษฎรหก
ไปแปะไว้ที่ป้ายสตช แล้วก็สาดสีใส่เป็นระยะระยะนะครับ
ทั้งทางเข้าและทางออกรวมถึงเสารั้วประตูด้านหน้าด้วย
ส่วนตามพื้นถนนก็มีการพ่นสีสเปรย์นะครับเป็นรูปแล้วก็ข้อความต่างๆ
ขณะที่ด้านในสตชก็ปิดไฟมืดเลยนะครับ คือไม่ให้ผู้ชุมนุมเนี่ยเห็นความเคลื่อนไหว ค่ะ
แต่ก็มีรายงานว่าเขาให้ข้าราชการตำรวจหรือว่าเจ้าหน้าที่ทำงานอยู่เนี่ย
กลับตั้งแต่ช่วงบ่ายๆแล้ว นะฮะจนกระทั่งเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับ ครับ ใช่ค่ะ
ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งเป็นอีกสัญลักษณ์หนึ่งเหมือนกันเพราะเดี๋ยวนี้
ผู้ชุมนุมเอาหมูกระทะมานั่งกินหน้าประตูแบบนี้แหละฮะ ชิลกันแบบนี้นะคะ
คือถ้าเกิดว่าไปดูภาพรวมของเมื่อวานเนี่ยบรรยากาศค่อนข้างจะดีกว่า
เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่มีการปะทะกันระหว่างกลุ่มผู้ชุมนุมเอง
ซึ่งมีความคิดเห็นทางการเมืองเนี่ยต่างกันหรือกลุ่มราศดรกับตำรวจเนี่ยนะคะ
เมื่อวานนี้ไม่มีเหตุความรุนแรงเกิดขึ้นนะคะ
กิจกรรมไฮไลท์ของการชุมนุมเมื่อวานนี้คือการตอบโต้การสลายการชุมนุมของกลุ่มตำรวจ
หน้าอาคารรัฐสภาเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา
โดยตัวแทนมวลชนแล้วก็ทีมกาดค่ะ
เมื่อวานนี้ได้มีการแจกจ่ายปืนฉีดน้ำที่เติมน้ำจนเต็มให้กับกลุ่มมวลชน
ก่อนที่แกนนำทั้งครูใหญ่ขอนแก่นตามมาด้วยรถโมบาย
ซึ่งมีการปราศัยที่มีรุ้งไผ่ดาวดิน
นำมวลชนเคลื่อนขบวนมาจากแยกราชประสงค์มาที่หน้าสตชแบบนี้นะคะ
ยังมีการนำรถบรรทุกน้ำเคลื่อนเข้ามาในพื้นที่ด้วย
เพื่อเตรียมที่จะฉีดน้ำตอบโต้
หากตำรวจฉีดน้ำใส่กลุ่มผู้ชุมนุมเมื่อวานนี้
คุณภูริพัฒนบุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็มีโอกาสพูดคุยกับรุ้งด้วยนะคะ

ถ้าเกิดตำรวจฉีดน้ำมาเราก็จะฉีดน้ำกลับค่ะ
สุดท้ายช่วงเวลาสองทุ่มนะคะ
ผู้ชุมนุมร่วมกันนับถอยหลัง
ก่อนที่จะร่วมกันปลาขวดน้ำที่ใส่สีไว้แล้ว
เข้าไปในสตช สาดสีที่ป้ายสตช.
พร้อมกับมีการยิงเลเซอร์ใส่ค่ะ
ถือเป็นการสิ้นสุดการทำกิจกรรมเมื่อวานนี้
แล้วก็ไม่มีการปะทะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
แถมการปิดท้ายด้วยการประกาศของกลุ่มแกนนำนะคะ
บอกว่าเดี๋ยวจะมีบิ๊กเซอร์ไพรส์ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้
ที่จะเดินทางไปที่สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์
จากนั้นจะมีการนัดชุมนุมต่อเนื่องคราวนี้ยาวหน่อยนะคะ
ต่อเนื่อง เจ็ด วันตั้งแต่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน
จนถึงสองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามจะมีการปักหลักชุมนุม
หรือมีการเคลื่อนย้ายไปจุดไหนอย่างไรเขายังไม่มีการบอกนะคะ

หลังจากที่กลุ่มเขามีการ ให้กลับบ้านนะคะ
มีการสลายการชุมนุมและเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
พร้อมกับชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดนะคะ
แล้วก็เก็บรวบรวมหลักฐานบริเวณหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติพื้นที่โดยรอบ
รวมถึงมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
ความสะอาดของสำนักงานเขตปฐุมวันเข้าเก็บกวาดฉีดน้ำ
ทำความสะอาดพื้นที่โดยรอบแบบนี้นะคะ
นอกจากนี้ตำรวจค่ะยังนำรถฉีดน้ำแรงดันสูงค่ะ
ฉีดทำความสะอาดป้ายสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
พร้อมทั้งรื้อรวดหนามแล้วก็เคลื่อนย้ายรถดำสองคันออกจากประตูทั้งสองฝั่ง
ส่วนความเสียหายที่เกิดขึ้นฝ่ายโยธาธิการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
บอกว่าเดี๋ยวจะตรวจสอบอีกครั้งแล้วมีการซ่อมแซมกันต่อไปนะคะ

ใช่ครับเพราะว่าเป็นการบุกรุกแล้วก็ทำลายทรัพย์สินของทางราชการ
อาจจะมีพรบความสะอาดของกรุงเทพมหานครด้วย
หลายอย่างครับเดี๋ยวเขาคงรวบรวมนะฮะ
แล้วคงจะแถลงข่าววันนี้แหละคงแถลง ใช่ครับ
ทีนี้ผลพวงของการชุมนุมที่มีการไปชุมนุมกันที่บริเวณหน้าอาคารรัฐสภาที่ย่านเกียรติกายนะครับ
แล้วก็มีผู้ชุมนุมนั้นถูกกระสุนปืนยิงเข้าไปแล้วก็ได้รับบาดเจ็บนะครับ
ล่าสุดเนี่ยเจ้าหน้าที่สามารถไปจับกลุ่มตัวผู้ชายคนหนึ่งที่พกพาอาวุธปืนไปร่วมชุมนุม
เขาอ้างว่าเขาพกไปเพื่อป้องกันตัวเพียงเท่านั้นครับ
บอกว่าได้ไปพบตัวนายกัสซิดิตลีลามุกตานันอายุ สามสิบห้า ปีครับ
มีท่าทางต้องสงสัยก็เลยควบคุมตัวไว้สอบปากคำ
แล้วก็พาไปตรวจค้นจุดซ่อนอาวุธ
แล้วก็ไปพบปืนสั้นแบบลูกโม่ขนาดจุดสามห้า

เบื้องต้นนายกษิดิตอ้างว่าได้ออกไปร่วมชุมนุม
กับกลุ่มปกป้องสถาบันนะครับโดยพกพาอาวุธปืนไปด้วย
แล้วก็กระสุนดังกล่าวเพื่อต้องการเอาไปป้องกันตัวเท่านั้น
ต่อมาเมื่อมีเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายเกิดขึ้น
ระหว่างมวลชนสองกลุ่มก็เกรงว่าจะเกิดเหตุการณ์กับตัวเอง
จึงได้นำปืนและกระสุนไปซ่อนเอาไว้ที่บริเวณรั้ว
ของหน้าวัดใหม่ทองเสนถนนทหาร
จากนั้นก็หลบหนีเหตุการณ์ประทะเข้าไปอยู่ที่บริเวณแฟลต์ทหาร
หลังจากเหตุการณ์สงบลงกลับไปที่บริเวณซุกซ่อนอาวุธปืน

กระทั่งถูกทหารเข้าตรวจค้นและจับกลุ่ม

เครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
โดยไม่ได้รับอนุญาตและไม่มีเหตุอันควร
ก็โดนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
แต่ว่าเรื่องของคนที่โดนยิงบาดเจ็บนั้น
ยังไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นปืนของใครแล้วใครเป็นคนยิง
และจะดำเนินคดีกับใครได้นะครับ
ส่วนกรณีที่มีกลุ่มราศดรพบไอซ์และอุปกรณ์การเสพ
บนรถตู้ของตำรวจที่ไปปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่การชุมนุมนั้น
ภาพนี้โอ้โหถูกแชร์ต่อในโซเชียลเยอะมากครับ
ทางด้านของพลตำรวจตรีปิยาตาวิชัย
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบานได้ชี้แจงนะฮะว่า
หลังมีการนำภาพยาเสพติดซึ่งอยู่ในรถตู้ของทางราชการไป

ทางผู้ประชาการตำรวจนครบานไม่ได้นิ่งนอนใจกับเรื่องนี้
เบื้องต้นสั่งการให้นำตัวข้าราชการตำรวจสนบุคโลทั้งเจ็ดนาย

ส่งให้กับพนักงานสอบสวนสนบางโพตรวจร่างกายหาสารเสพติด
ผลออกมาเป็นลบก็คือไม่พบสารเสพติดในร่างกาย
แต่เพื่อความมั่นใจของประชาชนนะฮะ
ทางพนักงานสอบสวนยังส่งตัวตำรวจเจ็ดนายไปตรวจเพิ่มเติมที่วชิรพยาบาล
ผลตรวจออกมาก็เป็นลบเหมือนเดิม
จึงยืนยันว่าตำรวจทั้งเจ็ดนายไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดดังกล่าวที่พบในรถตู้ของตำรวจ
หลังจากนี้ไปนะฮะนอกจากนี้จะต้องมีการตรวจพิสูจน์ลายนิ้วมือ
เพื่อให้ได้ทราบข้อเท็จจริงแน่ชัด
นะครับหลังจากนี้ฮะตำรวจทั้งเจ็ดนายนะครับ
เตรียมจะไปแจ้งความร้องทุกข์กับปอท.
เพื่อหาตัวบุคคลที่ไปเผยแพร่
เขาถือว่าเป็นข้อมูลเท็จเป็นข่าวปลอมออกมา
ขณะที่ผู้กำกับการสอนอบุคโรได้แจ้งความร้องทุกข์
ในกรณีที่ทรัพย์สินของตำรวจนั้นสูญหาย
และทรัพย์สินทางราชการเสียหาย
ขณะที่นายบรังสิมันรมสสพักก้าวไกล
กล่าวว่าตัวเองเนี่ยนะฮะก็ยังไม่อยากจะเชื่อเลยว่า

ตำรวจก็ต้องรีบหาคำตอบให้ชัดเจน
ให้สังคมคลายความสงสัยให้ได้

เจ้าหน้าที่ของเขาเป็นคนถ่ายได้นี่
ไม่ได้มีการนำภาพมาจากอินเทอร์เน็ต
ไม่ใช่หรืออันนี้เป็นการตั้งคำถามของนายมรังสิมันโรม
ซึ่งตำรวจต้องตอบคำถามนี้ให้ได้นะครับ
ทีนี้คุณผู้ชมนอกจากดราม่าเรื่องของยาเสพติด
ที่ไปพบในรถตำรวจแล้วเนี่ยนะคะ
อีกหนึ่งดราม่าที่เกี่ยวข้องกับตำรวจและเป็นผลพวงมาจาก
การชุมนุมหน้าอาคารรัฐสภาบริเวณแยกเกียรติกายของกลุ่มผู้ชุมนุม
ในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา

แต่ว่ารถคันนี้ไม่ใช่รถของทางราชการนะคะ

ออกมาโอดครวนเลยนะคะ
รถคันนี้ผมใช้เงินส่วนตัวซื้อ

ทำไมถึงทำกับผมได้

แต่ผมก็ไม่ได้มีความคิดเรื่องของคั่วการเมืองอะไรฝักฝ่ายการเมือง
แต่หลังจากที่โพสต์นี้ถูกแชร์ออกมาเนี่ย

ว่าอ้าวคุณก็รู้อยู่แล้วว่ากลุ่มผู้ชุมนุมเขาจะไปตรงนั้น

เป็นตราสัญลักษณ์ซึ่งเอาจริงความรู้สึกของกลุ่มผู้ชุมนุมต่อตำรวจ

ซึ่งก็เข้าใจได้ว่าอ้าวก็ไปทำงานหรือเปล่าล่ะ

ถูกนำมาโพสต์แล้วก็บอกว่าเป็นรถของตำรวจนายหนึ่ง
ถูกมือดีละเลงสีใส่เลอะทั้งคันแบบนี้นะคะ
จอดไว้บริเวณแยกเกียรติกายกรุงเทพมหานคร สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ
มีการเผยแพร่ไว้แล้วก็มีการเขียนข้อความระบุบอกว่า
ขอความคิดเห็นจากทุกคนหน่อยครับ
รถยนต์ส่วนตัวของผมทำผิดอะไร
แน่นอนนะคะขอความคิดเห็นแบบนี้

รถคันนี้เป็นรถส่วนตัวที่ใช้เงินส่วนตัวซื้อไม่เกี่ยวใดกับทางราชการ
เจ้าของรถแบบนี้นะคะเจ้าของรถบอกแบบนี้
แล้วทำไมพวกคุณถึงต้องมาทำแบบนี้มันสมควรไหมครับ
หรือเพียงแค่เพราะรถผมติดสติ๊กเกอร์ตำรวจ
รถจอดอยู่เฉยริมถนนรถที่ใช้ขับมาทำงาน

ขอพูดในฐานะเจ้าของรถยนต์คันหนึ่ง

และไม่ต้องการเรียกร้องค่าเสียหายใด

คุณตั้งคำถามให้ชาวเน็ตแสดงความคิดเห็นใช่ไหม

ไม่ควรที่จะเอารถไปจอดใกล้กับการชุมนุม
เพราะมีโอกาสที่จะถูกลุกลงได้ง่าย
โดยเฉพาะในวันที่มีการปะทะกัน
แน่นอนว่าเอาจริงคือความรู้สึกของกลุ่มผู้ชุมนุม

เออตกเป็นเป้าอะค่ะตำรวจกับทหารนะคะ
แค่ในภาพถ่ายเนี่ยถือว่า เล็กน้อยไม่ถูกทุบจนเละก็บุญแล้วนะคะ
แต่ยังไงก็ตามนะครับไปทำลายทรัพย์สินของคนอื่น
ไม่ว่าจะด้วยอะไรก็ตามผิดกฎหมายนะ